คุณผู้ชมฮะอีกเรื่องหนึ่งนะคุณแม่เนี่ยบอกโอ้โห
ทำไมลูกต้องถูกครูลงโทษถึงขนาดนี้
เนื้อตัวเป็นรอยหมดเลยทั้งที่ลูกของเธอนะเป็นเด็กพิเศษ
คุณแม่เอาเรื่องนี้มาโพสต์ไว้ในโซเชียล
แล้วก็มีคำถามกลับไปถึงทุกคนบอกว่าทุกคนช่วยคุณแม่หน่อย
ดูหน่อยครูทำพฤติกรรมแบบนี้ถือว่ารุนแรงเกินไปหรือเปล่า
คุณแม่ท่านหนึ่งออกมาโพสต์เฟซบุ๊ก
บอกว่าเป็นพฤติกรรมของครูโรงเรียนชื่อดังแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรี

หลังแขนใบหน้าหัวไหล่เป็นแต่รอยฟกช้ำเต็มไปหมด

คิดว่าเป็นการกระทำหรือลงโทษที่เกินกว่าเหตุไปไหมคะ
กับเด็กที่มีสภาวะเป็นเด็กพิเศษ
หลังเกิดเหตุทางโรงเรียนสั่งพักงานครู

แล้วก็ย้ายให้ไปสอนระดับชั้นอื่นแทน
แต่แม่มองว่าเป็นการแก้ไขปัญหาที่ไม่ถูกต้องนะ
ก็เลยนำเรื่องราวทั้งหมดมาโพสต์ลงเฟซบุ๊ก
จนกลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์

ทำไมลงโทษเด็กตัวเล็กได้ขนาดนี้
และถ้าอย่างที่คุณแม่บอกว่าเด็กเป็นเด็กพิเศษ
ครูทำไมไปลงโทษเด็กแบบนี้

ก็คือคุณแม่ชัชยานันทวิชัยหรือว่าแม่จอย

ของโรงเรียนเอกชนด้วยนะ
โรงเรียนเอกชนแห่งหนึ่งเรียนตั้งแต่ชั้นอนุบาลนะครับ
กระทั่งช่วงเที่ยงของวันที่ สิบแปด สิงหาคมที่ผ่านมา
ได้รับแจ้งจากครูประจำชั้นบอกว่าลูกชายถูกครูเบียร์
ชื่อนะชื่อของครูท่านนี้เป็นครูสอนวิชาภาษาไทย
ตบหน้าโดยให้เหตุผลบอกว่าลูกของแม่ถมน้ำลายใส่
ก็เลยบันดาลโทษะฮะตบที่แก้มขวาของเด็กจนแดงช้ำ
ส่วนรอยฟกช้ำที่บริเวณหัวไหล่ทั้งสองข้างนะฮะ
แม่มาพบตอนที่พาลูกชายกลับแล้วก็พามาอาบน้ำ
ก็เลยซักลูกชายไงถามลูกชายว่าใครทำ
ซึ่งลูกก็บอกว่าถูกครูเบียร์ลงโทษด้วยการใช้มือเนี่ย

บีบและขยำตามลำตัวด้วยนะฮะ
หัวอกคนเป็นแม่บอกโอ้โหทนไม่ไหวจริง
เห็นความเจ็บปวดของลูกเห็นแผลลอยช้ำของลูก
แม่บอกแม่แทบจะขาดใจ ให้เจ็บแทนลูกเจ็บได้เลยนะ
เช้าวันรุ่งขึ้นแม่พาลูกชายไปตรวจร่างกาย
แจ้งความกับตำรวจสพสัตหีบ
ดำเนินคดีกับครูเบียร์ในความผิดฐานทำร้ายร่างกาย
แล้วก็ต้องการให้โรงเรียนแสดงความรับผิดชอบนะครับ
เพราะว่าการที่โรงเรียนเปิดรับสอนเด็กพิเศษ
บุคลากรต้องมีความพร้อมในการดูแลเด็กพิเศษ
มากกว่าเด็กทั่วไปด้วย ซ้ำ ใช่ ค่ะ เพราะอะไรเขาถึงแจ้งแม่คะ
ถามเขาก็แค่ทำท่าให้ดู
ว่าตรงนี้โดนอะไร ที่หน้านะคะก็ทำท่าแบบ
ตบค่ะถามว่าแล้วตรงนี้โดนอะไรเขาก็ทำท่าแบบ
แล้วก็ อย่าง ใช่ค่ะเขาเขาจะเล่าได้แค่นั้นขึ้นชื่อว่าเป็นโรงเรียนนะคะ เหมือนโดนขยำ ค่ะ
ควรมีความรับผิดชอบในเมื่อคุณฟอร์มกับเราว่า
คุณเป็นโรงเรียนที่เปิดรับอย่างน้อยบุคลากรของคุณอะ
ต้องมีความรู้ในการจะดูแลเด็กแบบนี้
ไม่มีผู้เชี่ยวชาญขนาดนักบำบัดไม่ไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องที่คุณแม่แบบกังวล
แต่คืออย่างน้อยบุคลากรต้องมีความรู้มีความเข้าใจเกี่ยวกับเด็กแบบนี้
คุณครูคนนี้ไม่เหมาะที่จะเป็นครู หนึ่งควบคุมอารมณ์ไม่ได้
คือทำงานอยู่กับเด็กอะค่ะจะควบคุมอารมณ์ไม่ได้แบบนี้ไม่ได้
ไม่ว่าเด็กคนไหนไม่จำเป็นจะต้องเป็นเด็กพิเศษ
แต่ไม่ว่าเด็กคนไหนอะค่ะ ก็ไม่สมควรโดน
คุณผู้ชมฮะคุณแม่ก็ย้อนเรื่องให้ฟังอีกนิดนึงนะ
เกิดขึ้นช่วงเที่ยงของวันที่ สิบแปด สิงหาคม
คือจริงได้รับแจ้งจากครูประจำชั้นใช่ไหม
ว่าลูกชายไปถมน้ำลายใส่ครูอะไรนะครูแบงค์ใช่ไหม

ครูเบียครูเบียขอโทษครูเบียที่สอนวิชาภาษาไทย
แล้วทีนี้ครูเบียก็เลยบันดาลโทษะตบแก้มขวาไปหนึ่งทีจนแดงช้ำ
ตอนนั้นเดินทางไปพูดคุยกับครูที่ลงมือแล้วนะ

มีการขอโทษขอโพยจบกันไปแล้วนะ

แต่พอมาช่วงเย็นรับลูกกลับบ้าน

มีรอยฟกช้ำเต็มหัวไหล่ไปหมดเลย

ครูคนดังกล่าวก็แจ้งเหตุผลบอกว่า
เกิดจากการที่ครูพยายามจับตัวน้อง
จากน้องวิ่งหนีแล้วก็ควบคุมตัวเองไม่ได้

แต่แม่บอกไม่เชื่อ ว่าเป็นการจับถึงขนาดน่วมทั้งตัวแบบนั้นนะครับ จับยังไง
ทีนี้หลังเกิดเหตุนะฮะทางโรงเรียนแจ้งว่าได้ตั้งคณะกรรมการสอบสวนเรื่องนี้และ
ดำเนินการพักการสอนหนึ่งเทอมย้ายไปสอนชั้นอื่นเพียงเท่านั้น
แม่บอกว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมล่าสุดผู้สื่อข่าวของเราติดต่อไปยังอาจารย์อารีคำนึงกิจนะ
ไม่ได้เป็นครูที่ลงโทษนะแต่เป็นผู้จัดการโรงเรียนที่เกิดเหตุ
ให้สัมภาษณ์ผ่านโทรศัพท์ของเราบอกว่า

ทำให้ครูเบียร์ผู้ก่อเหตุได้ยื่นหนังสือขอลาออกไปแล้ว
เมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก สิงหาคมที่ผ่านมา
เพื่อเป็นการรับผิดชอบต่อสิ่งที่ได้กระทำลงไปนะครับ
ครูท่านนี้เมื่อวันเสาร์เขามาลาออกไปแล้วอะ
ถ้าคุณครูคนนี้ยังคงสอนอยู่ก็กลัวว่า เอ่อ จะเกิดเหตุการณ์ซ้ำอะ
ค่ะ อ๋อคงไม่อะค่ะคงไม่แล้ว
เขาลาออกไปแล้วเมื่อวันเสาร์เนี่ยเขามา
เขาก็เขาคือเขาเห็นเป็นเรื่องมันใหญ่โตอะไร
เขาเลยขอรับผิดชอบตัวเองลาออกไปอะค่ะ
แต่คือพอเรื่องมันเกิดขึ้นแล้วรับผิดชอบโดยการลาออก

ไม่งั้นมันก็จะกลายเป็นว่าเด็กถูกลงโทษแล้วครูก็รับผิดชอบด้วยการลาออก

ใช่ฮะและนี่เป็นคดีอาญาได้นะ
พ่อแม่ไปแจ้งความว่าทำร้ายร่างกายไว้แล้วนะ
การดูแลเด็กพิเศษในโรงเรียนต้องคัดกรองครูให้มากเลยนะคะ
ต้องมีความอดทนสูงจริง